ต่อไปนี้จะพาไปดูต้นกล้วยกันหน่อยนะคะ
ต้นกล้วยที่ว่านี้ไม่ใช่ผีตานีแต่อย่างใด ครับ
เป็นต้นกล้วยแปลกที่ชาวบ้านเขาพากันไปหาตัวเลข
เพื่อที่จะนำมาเสี่ยงโชคนะคะ
ดึกดื่นก็ไม่หวั่นนะคะ

รวมตัวกันตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
เชิญร่างทรงมาทำพิธีเลย
ขอโชคลาภจากกล้วยตานีแปลก
บอกว่าต้นกล้วยตานีต้นนี้แทงหน่อออกมากลางต้น
กล้วยต้นนี้ปลูกอยู่ที่บ้านเลขที่

นายสมปองตาปราบเจ้าของบ้านที่เคยรับโชคมาแล้วบอกว่า
ก่อนหน้านี้กันยายนที่ผ่านมานะคะ
ลูกสาวฝันว่าเขาได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็มีการจัดงานฉลองที่บ้าน
ก็เลยนำเลขที่บ้านไปเสี่ยงโชค
ก็คือเลขที่สองสามห้าเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่าถูกรางวัลซะอย่างนั้น
หลังจากนั้นลูกสาวก็ฝันเห็นเลขเด็ดอีก

ปรากฏว่าถูกรางวัลอีก

กระทั่งงวดนี้ชาวบ้านก็เลยพากันมาเส้นไหว้นะคะ
มาขอโชคจากกล้วยตานีกันค่ะ
อันนี้ที่จังหวัดชัยภูมิอะเนาะ

อันนี้อยู่ในสวนลุงเกษมนะคะ
กล้วยแปลกหน่อกล้วยน้ำว้าสองหน่อ

แต่มันทิ่มลงอย่างนี้เนอะ เออ
แล้วก็ยอดออกมาเป็นหัวปรีอะคุณ

เขาก็เลยไปดูเลขเด็ดไปขอเลขนะคะ
แล้วก็มีการเชิญร่างทรงมาจากจังหวัดชนบุรีเลยนะ
มาทำพิธีขอเลขกันตามความเชื่อค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยร่างทรงเขาสื่อสารเขาบอกว่าปลีกล้วยทั้งสองเนี่ยมีชื่อว่า
มีชื่อนะแม่พิกุลเงินแม่พิกุลทอง
อายุตามตัวเลขนี้เลยค่ะ

เก้าร้อยเจ็ดสิบสามปี ถูก เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปี
แล้วก็เขียนตัวเลขนั้นลงในกระดาษอย่างที่เห็นค่ะ

ได้เลขเด็ดมาอีกสามตัวเลขข้างล่างละมั้งเดี๋ยวลองดูกันอีกรอบ
ชาวบ้านก็เลยนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเก็บเอาไว้
คุณถ่ายทันไหมเดี๋ยวภาพอาจจะย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่ง

ระหว่างทำพิธีเนี่ยนะชาวบ้านเขาเหลือไปเห็นคางคก
คางคกมาถูกที่ถูกเวลา
ไปอยู่ระหว่างปลีกล้วยทั้งสองด้วย

มาได้ยังไงถูกที่จริงถูกเวลาจริง
ร่างทรงบอกว่าคางคกเป็นตัวแทนของพระแม่อุมาเทวี
มาให้โชคให้ลาบเหมือนกันสุดท้ายจับมาหงายท้องค่ะ

ถามว่าโรยแป้งไหมไม่โรยค่ะ

สองตัว ฮือฮาสิ อืม
มายังไงแล้วพอหงายท้องมาเจอเลขอีก

ชาวบ้านก็เลยพากันไปขอโชคนะคะ

มีอีก เราสามคนที่จ้องเขม่งเลย
ไปให้สุด ไปต่อต้นตะเคียนยักษ์ เออ เอา

ความสูงในยี่สิบเมตรอยู่ในสวนแห่งนี้
โอ้โหที่เดียวกันขยับไปอีกนิดนึง

ปรากฏว่าเจออีกค่ะ

หมื่นอันนี้ปราจีนบุรีอะค่ะ

เดี๋ยวจะมีชุดใหญ่มาให้ ค่ะ